สิบบาทจ้ะแค่ยี่สิบบาทถ่ายรูปกับดาวฉากหลังเป็นต้นคริสต์มัส
สีแดงสวยงาม ยี่สิบ บาทถูกมาก
สวัสดีค่ะร้อนหนาวกับดาวสุภาษณ์สลาววันนี้ขอค่ะขอละกัน
ขอมาเที่ยวที่ภูเรือจังหวัดเลยเพราะว่าเห็นไหมสีแดงแป๊ดขนาดนี้นะคะ
นี่คือต้นคริสต์มัสหลายคนบอกอย่าอย่าโกหกต้นคริสต์มัสอยู่หน้าห้างเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
แล้วมีอะไรประดับประดาเป็นต้นสีเขียวคุณผู้ชมค่ะนั่นมันต้นสนค่ะ
ต้นคริสต์มัสแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือด้านหลังเนี่ยแดงแป๊ดแบบเนี้ย
และที่แดงเนี่ยไม่ใช่ดอกด้วยนะเป็นใบของเขาเขาชอบความหนาวเย็นของภูเรือมาก
ฮะอะไรนะความหนาวเย็นมีด้วยเหรอประเทศไทยยังมีอยู่นะที่ภูเรือนะคะแต่พื้นที่อื่น
รออีกสักแป๊บก่อนละกันนะคะพอพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิเช็คอุณหภูมิก่อนเลย
ยังหนาวเย็นอยู่นะ แต่ย้ำว่าตอนบนของประเทศไทยยอดดอยยอดภูเท่านั้นแหละค่ะ
ที่ยังคงหนาวยังคงเย็นแต่อุณหภูมิก็ไม่ได้เป็นเลขตัวเดียวหนาวจัดถึงขั้น
จะต้องสวมเสื้อกันหนาวหลายหลายตัวหรอกนะคะส่วนภาคอื่นอื่นเดี๋ยวรอแล้วกันค่ะ
รอช่วงสัปดาห์หน้าและความหนาวเย็นลมเย็นจากประเทศจีนมันอ่อนกำลังแบบนี้
ทำให้ลมระดับบนเขายังคงพัดพาเอาความชื้นเข้ามาสู่พื้นที่ประเทศไทย
จะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าห้าสิบสองนาทีค่ะมีหย่อมฝนกลุ่มเล็ก
เล็กนิดเดียวนะคะ อยู่แถวแถวจังหวัดพิษณุโลก ช่วงรอยต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์
มีฝนอยู่แค่นั้นแหละค่ะและหลังจากนั้นฝนก็หายไปกลับมาอีกทีช่วงบ่ายค่ะ
ฝนมาช่วงประมาณบ่ายสองจะเกิดขึ้นได้เกือบทั่วไทยแต่ว่าเป็นฝนที่มันบางมากจริง
มาไวไปไวมีสองจุดเท่านั้นที่ตกได้น้ำได้เนื้อคือภาคตะวันออกและภาคใต้
ตอนดึกนู่นนะคะสองทุ่มภาคอีสานตอนล่างนะคะเตรียมรับมือฝน
จะเห็นว่าคลื่นเบามากเลยทั้งสองฝั่งไม่น่าเป็นห่วงเลยนะคะ
พูดแบบนี้หลายคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลย
ฉันจะจองตัวไปเที่ยวภาคใต้มาแล้วฉันจะไปเที่ยวภาคใต้

เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่าอย่าเพิ่งไปเที่ยวนะคะ
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้มีความน่ากังวลอยู่หนึ่งอย่าง